คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุข่าวแรกกันก่อน

นักศึกษาสาวเนี่ยเดินไปเหยียบตรงฝาปิดคูระบายน้ำ ค่ะ

แล้วขาที่มันตกลงไปเนี่ย
มันมีเหล็กเส้นมาทิ้มที่ขา

เกิดไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานที่ที่นักศึกษาต้องไปใช้เป็นประจำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วิทยาลัยเทคนิคกระบี่นะครับ
กู้ภัยมูลที่ประชาสันติสุขกระบี่
ก็รับแจ้งมีนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกระบี่นะครับ

ได้รับบาดเจ็บที่เกิดเหตุอยู่บริเวณด้านหลังตึกศูนย์ฝึกอบรม
แล้วก็พัฒนาด้านการท่องเที่ยวและก็โรงแรม
ก็ไปพบกับนักศึกษาสาวคนนี้นะฮะ
ก็คือนางสาวปริญญาพรไหมหมาดค่ะ

เป็นนักศึกษาชั้นปวชปีสองแผนการท่องเที่ยว
ก่อนจะดึงขาดึงเท้าของนักศึกษาสาวออกมาได้
เนื่องจากถูกเหล็กมันแทงเข้าไป
เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่นะครับ
นักศึกษาคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
และเพื่อนกำลังทำกิจกรรมวาดผ้าบาติกนอกห้องเรียน
โดยเพื่อนบางคนนั่งทำกิจกรรมที่พื้น
บางคนก็นั่งที่ม้าหินอ่อน
ขณะเกิดเหตุครับได้ยินเสียงของนางสาวปริญญาพร
ร้องด้วยความเจ็บปวดเพื่อนก็หันไปดูฮะ
พบว่าเท้าและขาของนางสาวปริญญาพรเนี่ยติดอยู่ในร่องคูระบายน้ำ ไปติดอยู่
กษณะยังไงนะ ไม่รู้เดินตกลงไปยังไงนะฮะ อืมเนี่ยคือน่าจะเป็นช่องว่างอยู่แบบนี้คุณสืบสกุลดูสิ เออเนี่ย เหรอฮะ ก็ในร่องคูระบายน้ำมันมีเหล็กเส้น แล้วก็เหล็กเส้นเนี่ยมันก็เสียบน่องเลยฮะเสียบ น่องด้านซ้าย อ๋อ ค่ะ
เพื่อนนักศึกษาด้วยกันก็รีบแจ้งอาจารย์เลยก่อนประสานกู้ภัย

แหละครับ จากการตรวจสอบบริเวณคูระบายน้ำ
เพราะว่ามีฝาท่อคอนกรีตแผ่นเรียบ
คือมันวางเรียงกันเพื่อจะปิดท่ออยู่ใช่ไหม
แต่ว่าการวางเรียงกันมันมีรอยต่อให้คุณ
แล้วก็ส่วนปลายของไอ้แผ่นเนี่ยแผ่นคอนกรีตเนี่ย
มันมีเหล็กยื่นออกมาคุณแบบนี้

เออนะฮะ แล้วมันก็เลยไปเกี่ยวไปบาดขาของนักศึกษาสาวคนนี้นะครับ
ทีนี้แหละฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปทุบเหล็กเส้นตรงนี้

ให้มันเข้าไปในแผ่นปูนนะนะ คือต้องทำทุกอันนะนะ
ใช่ ไม่งั้นพอมีช่องว่างอยู่แบบนี้คนเดินไปตกมันก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ค่ะ ครับ